เวณสี่แยกราชประสงค์ครับจุดนั้นจะมีศาลเท้ามหาพรหมเ ก่าแก่นะครับ อา
ล่าสุดคุณมิ้นคุณผู้ชมลองดูภาพนี้หน่อยเขาบอกว่าคือมีนางรำเนี่ยค่ะ
ทั้งเทพเทวดานางฟ้าเนี่ยรำกันพรึบเลยอะ นางรำเหรอคะ?
คือเหมือนกับมารำแก้บนแต่นี่คืออลังการงานสร้างงานรำจริงๆไปดูครับ
นางรำนางภาษาหวังเล่าคำสอนเผื่ออาจรรคุสรรสิน

คือมาเป็นแบบนี่มีอีเวนต์อะไรหรือเปล่าคะ

แหมตอนแรกกะว่าจะให้คุณนับสักหน่อยตัวเลขขึ้นมาซะก่อนนะ

ถูกต้องครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนครับ นางรำ
มีทั้งเทวดานางฟ้ามาร่วมกันรำแก้บนครับ
ปกติที่เราจะคุ้นตาก็คือจะประมาณสักห้าคนสิบคนใช่ไหมฮะ
อาจจะรำที่บริเวณด้านใดด้านหนึ่งพระพักตร์ด้านหนึ่งของพระพรม
หรือทั้งสี่ด้านแต่นี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คนครับ

โอ้โห เอาเงินเท่าไหร่จ้างเนี่ยหลายคนอยากรู้นะครับ

มีชาวโซเชียลคนหนึ่งครับเขาออกตัวว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในนางรำวันนั้นด้วยนะครับ
ก็ออกมาบอกว่าที่มีคนจีนมาจ้างนางรำ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน
เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นตัวเลขนี้เพราะเป็นเลขมงคลของคนจีนฮะ
หมายถึงความร่ำรวยทั้งปีทั้งชาติรวยตลอดกาลนะฮะ
แล้วใช้เงินจ้างเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้จำนวนที่แน่นอนครับ
เพราะว่าแต่ละคณะรำเนี่ยเขาก็จะมีตัวเลขราคาค่างวดที่แตกต่างกัน
แต่ประเมินคร่าวน่าจะเป็นแสนนะ

ก็เยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะโดยให้คณะนางรำที่ศาลเท้ามหาพรหมเนี่ย
คือคณะเดียวไม่พอนะครับ ไม่พอเหรอคะ?
ต้องไปชวนคณะของเพื่อนในกรุงเทพเนี่ย โอ้โห
มาให้ครบจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะฮะดังนั้นบริเวณศาลท้าวมหาพรหมเนี่ย
มีไม่เพียงพอก็เลยไปนั่นชวนเพื่อนคณะนู้นคณะนี้มา
จนได้ยอดตามจำนวนนี้นะครับ ซึ่งศาลของท้าวมหาพรหมเป็นศาลของเทพเจ้า
พูดง่ายๆก็คือสี่แยกราชประสงค์นั่นแหละ
หลายคนก็จะไปขอเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพ
ที่สร้างเม็ดเงินสะพัดให้กับบริเวณแยกนี้ให้กับการท่องเที่ยวสายมูของประเทศไทยด้วย
ตอนนี้คนจีนกลับมาเที่ยวแล้วก็จะเห็นบรรยากาศคึกคักกลับมาอีกครั้งครับ